ช่วงนี้พาไปดูเรื่องราวครอบครัวหนึ่งครับที่จังหวัดนครราชสีมานะ ฮะคือจริงๆแล้วไม่มีพ่อแม่คนไหนไม่รักลูกหรอกเนาะ นะครับแต่ว่าลูกคนนี้คุณพ่อเขาบอกว่าโอ้โหไม่ช่วยทำมาหากินวันๆก็เอาแต่กินเหล้าเมาคุณพ่ออายุเจ็ดสิบลูกอายุสี่สิบสี่นะฮะ วันที่เกิดเหตุเนี่ยพ่อเขาก็เดินไปโอ้ยไม่คิดจะช่วยฮะ ค่ะ ฮะ ทำมาหากินหรือไงลูกตอบกลับมาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพ่อล่ะ นะหลังจากนั้นทะเลาะกันนะครับฝ่ายลูก อ้าว
ก็กลายเป็นผู้ต้องหาคดีฆ่าคนตายนะตำรวจสภ.คอนบุรีนำตัวในเฉิดฝอยกระโทกอายุเจ็ดสิบปีนะฮะเขาเป็นผู้ต้องหาเป็นพ่อของผู้ตายนี่แหละครับ
ตำรวจมาถึงก็นำตัวพ่อคนนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
บ้านเขาอยู่ที่ตำบลแชะนะฮะอำเภอคอนบุรีที่จังหวัดนครราชศรีมา
คุณพ่อคนนี้เขาบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยเข้าไปที่บ้านนะ
บ้านมันอยู่ติดกันถัดจากบ้านหลังที่ลูกชายอยู่เข้าไปเนี่ยนะฮะ
ช่วงเที่ยงของวันที่สิบสามที่ผ่านมาเนี่ย
มีเสียงหลานร้องขึ้นมาก็เดินไปหาเดี๋ยวจะชวนหลานมากินข้าว
พอไปถึงเห็นลูกชายดื่มเหล้าเมาเลย
ก็ถามลูกชายว่าเอาลูกอีกคนนึงหายไปไหน
ลูกชายก็บอกว่าก็ไปกับเมียผมไปตัดต้นมันสัมปะหลัง
พ่อก็ถามไปว่าเอาแล้วทำไมไม่ช่วยเขาทำงานบ้างล่ะกินแต่เหล้าทำไม
ไม่ช่วยเมียบ้างอะลูกชายตอบกลับมาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพ่ออะ
ท่าทางเหมือนจะทำร้ายพ่อนะตัวพ่อเองก็ถอยหลักกลับมาตั้งหลักก่อน
ถอยกลับมาก่อนแล้วเดินกลับไปที่ข้างนอกบ้าน
ขณะเดียวกันลูกชายเนี่ยเอามีดเดินฟันตามประตูตามหน้าต่างเหมือนข่มขู่
คุณผู้ชมอารมณ์คนเมาอะครับนะฮะจนลูกของราเมฆตกใจร้องขึ้นมา
เขาก็เดินเข้าไปหาหลานแต่ราวเมฆถือมีดมาเหมือนจะฟันเขา
เขาก็หนีกลับมาที่บ้านตัวเองก่อนแล้วก็หยิบปืนออกมาเพื่อจะป้องกันตัว
หลังจากนั้นลูกชายเนี่ยเดินมาเถียงกันอยู่สักพักหนึ่ง
จังหวะนั้นลูกชายหยิบปืนออกมาจากข้างเอวที่เหน็บเอาไว้
ทราบทีหลังว่าเป็นปืนปลอมนะฮะแต่เขาไม่รู้นึกว่าลูกจะยิงเขา
เขาก็มีปืนเหมือนกันเอาปืนมายิงสวนไปเป็นการป้องกันตัว
ไปโดนลูกชายเสียชีวิตคาที่สุดท้ายตัวเองก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจ
คุณผู้ชมนะครับบรรยากาศการทำแผนเนี่ยเพื่อนบ้านเอ่ย
เพราะรู้อยู่แก่ใจว่าคนที่ก่อเหตุเป็นคนดีมากแต่ทำไปคงจะบันดาลโทษะน่ะ
แล้วก็เป็นการป้องกันตัวเนี่ยก็คิดว่าลูกจะยิงก็เลยป้องกันตัว
แล้วสุดท้ายลูกก็ตายนะครับทีนี้ลูกสะพ้ายของผู้ก่อเหตุ
หรือว่าภรรยาของผู้ตายก็บอกว่าก่อนหน้านี้นะพ่อลูกคู่นี้เขามีปัญหาทะเลาะกันประจำเลย
เพราะอะไรก็สามีเขาชอบดื่มเหล้าเมาแล้วก็ด่าพ่อตลอดเลย
แต่พ่อเองก็ทนเรื่อยมาเพราะรักลูกมากเหลือเกินคุณผู้ชม
คุณพ่อคนนี้รักลูกมากเหลือเกินแล้วพ่อเองเนี่ยเป็นคนหาเลี้ยงผู้ตาย
เป็นคนหาเลี้ยงครอบครัวมาตลอดเลยนะคิดว่าครั้งนี้พ่อคงจะพลั้งมือจริงจริง
หลังเกิดเหตุพ่อเองก็เสียใจร้องไห้ร้องห่มอยู่คนเดียว
ไม่ได้หนีไปไหนเลยนะฮะส่วนตัวเธอเนี่ยไม่โกรธพ่อนะ
เข้าใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากอะไรนะฮะ
เอาฟังเสียงภรรยาผู้ตายครับ
สงสารเพราะแก ทำลูกแล้วแกสงสารนั่งร้อง
แล้วแกก็ไม่ยอมหนีไปไหน แกก็ลองให้ตำรวจมาจับแก
แกพูดคำสุดท้ายที่ว่ายิงลูกแล้วมามองดูลูก
ก็เลยเห็นศพลูกก็บอกว่าพ่อบอกแล้วพ่อ
พ่อบอกพ่อสอนไม่เชื่อพ่อ
แกก็พูดแต่น้ำตาแกก็ล่วง
เหมือนที่เราเคยได้ยินได้ฟังนะ
พ่อแม่บริทำโทษเสร็จปุ๊บตีลูกเสร็จปุ๊บ

เหมือนคุณลุงเชิดพอยิงแล้วแบบก็เสียใจนะ

พ่อบอกแล้วพ่อสอนแล้วก็ไม่ฟัง

และพ่อต้องโดนข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนานะครับ